คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องพูดคำนี้ค่ะ

คำนี้พลอยไม่ได้พูดเองนะ
แต่เป็นคำที่เพื่อนในวงการขออนุญาตเกลียดพิษพัชระค่ะพี่แจ๊คค่ะ
เพราะว่าพีชเนี่ยเขามีแฟชั่นใหม่ล่าสุด

วแหละหมั่นไส้เออ
ซึ่งแฟชั่นเซตล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมทำเอาไอจีสั่นสะเทือนแล้วค่ะ

ถ้าโพสต์คุณผู้ชมมันกวนไงคะ
เขาเรียกว่าเซนส์ทางแฟชั่นมันแตกมากค่ะ
แตกแฟนกับลุคสุดจี๊ดในเสื้อคล็อปนะคะแบบว่าเอวลอยนั่นแหละ

สั้นรองเท้าหนังสุดปังพร้อมท่าโพสต์กวนโอ๊ยมากนะคะ
เรียกได้ว่าใครหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ
บอกว่าปังปุริเยวาตานาเบไอโกะนะคะ

ซึ่งเพื่อนพ้องเขาเข้ามาโอ้โหรัวไลค์กันเต็มไปหมดนะคะ

บอกว่าคงไม่มีใครทำแบบนี้ได้แล้วจริง
ริงเออส่วนมิ้นท์ชะลิดาบอกเลยนะคะว่า

ก็เป็นคำแซวขำของเพื่อนพ้องทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
แต่หลายคนเห็นเสื้อผ้าชิวแบบนี้อย่างที่เชอรี่บอกไป

อารมณ์แบบว่าสายแฟร์รักการมาจนภัย

อีกนิดนึงนะพีชพัชระน่าจะโชว์สดือไปเลย
ไหนก็ไหนแล้วเสื้อครอปขนาดนี้

เทรนดเอเวนเจอร์มาแล้วก็เต็นต์หลุยวิตตองเข้ามาแล้วไง

ถ้าไม่ใช่พีชพัชระก็ไม่รู้ว่าใครจะใส่ได้เหมือนเขาแล้วนะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดกลางเต็นต์ที่น่าดู